มีอดีตเกษตรอำเภอคนหนึ่งที่อุทัยธานีครับ

เดี๋ยวไปดูนะฮะภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ไม่ให้เกียรติเจ้าหน้าที่เลย
พี่รับราชการด้วยเป็น

ไม่ใช่กูขอให้ถอยรถกูขึ้นได้

มาชี้หน้า เฮ้ยไม่ใช่ถ้ามึงทำกูก่อน
มันไม่มีใครทำก่อนเลยเนี่ย
เขามาช่วยพี่ทั้งนั้นเลยพี่รู้ไหมเนี่ยเขาเป็นพยานกันหมด
นี่ฮะคุยยังไงก็ไม่รู้เรื่องฮะ เมาขนาดนี้ รถตัวเองนี่ตกถนนไปแล้วนะครับ
คลิปนี้นะครับถูกแชร์ผ่านเฟซบุ๊กสองสมอโล่เงินนะครับ
เป็นเหตุการณ์ที่ตำรวจกับกู้ภัยพยายามไปช่วยเหลือผู้ชายคนหนึ่ง
ขับรถตกถนนนะเมาด้วยพอจะไปช่วยดึงรถขึ้นมาเนี่ย
ผู้ชายคนนี้กลับโอ้โหต่อว่าด่าทอต่างนานาตรวจสอบไปแล้วเนี่ย
เป็นอดีตเกษตรอำเภอในพื้นที่ห้วยคดที่อุทัยธานีนะครับ
อายุหกสิบเอ็ดปีแล้วเกษียณมาสองปีแล้ว
ชายคนนี้บอกว่าก่อนที่จะประสบอุบัติเหตุเนี่ยนะครับ
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นตอนประมาณหกโมงครึ่งนะครับ
ของเมื่อวานนี้นะครับ ตอนนั้นไปสังสรรค์กับเพื่อนๆที่เกษียณแล้ว
เราไปเจอเขานะครับหลังจากที่ตอนนี้เขาให้ข้อมูลได้แล้ว
สติกลับมาแล้วนะบอกเมื่อวานไปสังสรรค์กับเพื่อนที่เกษียณอายุราชการแล้ว
ไปประมาณหกโมงครึ่งร้านอาหารแห่งหนึ่ง
สังสรรค์กันแล้วแยกย้ายกันกลับบ้าน
รับว่าต่างคนต่างก็เมาแล้วล่ะตอนออกจากร้าน
ตัวเองเนี่ยขับรถมาตามถนนสายบ้านไร่อุทัยธานี
แล้วเลี้ยวรถเสียหลักตกลงข้างทาง
แถวแถวเยื้องสถานีจ่ายไฟฟ้าหนองฉาง ที่ตำบลเขาบางแกรก
อำเภอหนองฉางนะครับก็มีคนที่เขาเห็นเหตุการณ์

มาเขาเห็นเขาก็ช่วยโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งให้

ทั้งกู้ภัยทั้งสายตรวจทั้งทางหลวง

อย่างที่ท่านเห็นค่ะนี่วันนี้เราไปเจอแล้วฮะ

มันเกิดอาการลักษณะแบบควบคุมตัวเองไม่ได้

สำนึกผิดแล้ว ทีนี้อาจจะพูดไป เออแรงไปหน่อย ด้วยความมึนเมาอะไรจริงๆแต่ผมไม่ใช่คนนิสัยอย่างนั้นหรอกเออ อาจจะผิดพลาดอันจริงเราก็ เคยเป็นข้าราชการนะเนาะ เคยก็เป็นตัว แรงไปหน่อย เออครับผม ครับ บอก ขอโทษ ครับ
อย่างที่ดีถ้าไงก็อโหสิก็ขอโทษจะทางเจ้าหน้าที่ด้วยเนาะแล้วก็ประชาชนทั่วไปด้วยคือจริงๆแล้วผมไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นเลยนะครับ

จนเกษียณอายุหกสิบนะครับยอมรับผิดนะครับเนาะ

เจ้าตัวเขาก็ฝากขอโทษมานะฮะ นะคะ